ตลาดสดตรงเมืองเบตง ระหว่างที่ขี่ไปเนี่ยก็สังเกตเห็นแล้วเฮ้ยทำไมน้ำในคลองบางช่วงมันถึงเป็นสีขาวขุ่นระยะทางยาวเลยตัวเองก็เลยจอดรถแล้วก็ไปถ่ายรูปไว้หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ยังเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้อยู่แปลกใจค่ะเพราะทำไมเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็ยังเป็นแบบนี้ก็เลยเอารูปแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้เจ้า

จับปลาก็มีเหมือนกัน ก็เลยอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแก้ไขปัญหานี้หน่อย ไม่ใช่พอเกิดเหตุแล้วมาตรวจสอบแล้วก็ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไป เพราะว่าคือแหล่งน้ำมันอาจจะได้รับผลกระทบได้นะคะ ถ้ามีน้ำยางพารามาปนเปื้อนแบบนี้ค่ะ เทศบาลเบตงนะคะจะ รดน้ำผักมั่งอะไรมั่งแล้วก็ ชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ใช้น้ำประปาของเทศบาลเบตงนะคะจะใช้น้ำประปาภู
ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคำตอบนะคะเพราะว่าต่อมาเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกว่ากลุ่มไลน์เนี่ยของชาวบ้านในพื้นที่เบตงเขามีการส่งข้อความว่า
เรียนสมาชิกเครือข่ายรักสิ่งแวดล้อมโรงงานอำเภอเบตงสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดยะลา

ว่าเกิดอุบัติเหตุท่อส่งน้ำยางพาราสดที่เข้าระบบมันแตก
ก็เลยเป็นเหตุให้น้ำยางบางส่วนเนี่ยไหลลงคูระบายน้ำในโรงงาน
แล้วก็ไปไหลลงสู่ลำคลองเบตง
ซึ่งตอนนี้ทางโรงงานได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีทางสำนักงานอุตสาหกรรมจะลงไปตรวจสอบโรงงาน
และต้องกำชับว่าไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกค่ะ